คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
เกิดคำถามเยอะเลยค่ะว่าเอ๊ะนี่คือลิงยักษ์พญาวานอนจริงไหม
คนพูดถึงกันเยอะมากวันนี้ โอ้โหแชร์กันเยอะในโลกโซเชียล
คุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวเราทำภาพให้ใกล้มากขึ้นแล้วค่อยดูไปด้วยกัน
ยอดสูงสูงเงาดำดำอะนะ นี่ตรงนี้เลยบนเขาหน่อตำบลบ้านแดน
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์ นี่ค่ะคือเขาใช้มือถือนะ ครับ
อ่า ถ่ายขึ้นไปนะคะด้วยความที่มันไกลนะคะ แต่ปกติเนี่ย
แถวนี้ก็มีลิงอยู่แล้ว แต่เขาก็สงสัยว่าถ้านี่คือลิงจริงจริง ครับ
โอ้โหเหมือนในหนังเลยนะ เออ
ภาพนี้นะคะนายอินทัศน์สิริจันโทอายุห้าสิบห้าปี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจค่ะตำบลบ้านแดนเทศบาลตำบลบ้านแดน
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์ นี่นะคะคนนี้ ครับ
เขาบอกว่าแปดกันยายนนะคะช่วงเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าอะนะคะ
ก็มองขึ้นไปบนเขาหน่อเขาเห็นลิงตัวใหญ่
เคลื่อนไหวอยู่บนนั้นแล้วก็ยืนตระงานอยู่บนยอดเขา ครับ
แล้วไม่ใช่เขาคนเดียวที่เห็นหลายคนอยู่ตรงนั้นก็เห็นเหมือนกัน
ทุกคนก็โอ้โหแปลกใจตกใจว่าเอ๊ะลิงใช่ไหม
หรือคนหรือยังไงทำไมตัวใหญ่มาก แต่นายอินทัศน์บอกว่าผมอะครับ
หยิบกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะมาถ่ายเอาไว้ได้ทัน
ก็เลยเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เขาก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นแบบ
เจ้าพ่อลิงออกมาโชว์ตัวมั้งแล้วอยู่บนนั้นนะคะ
อยู่บนยอดเขาประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะครับแล้วก็หายไปอ่า
ก็เป็นรูปยืนยืนแล้วเดินไปทั่วประมาณนี้
เพราะกล้อง มือถือมันก็ถ่ายได้ไม่ไม่ชัดมาก จัดว่าใหญ่นะครับ
ส่วนนางจารุวัลกว้างขวางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านแดน
ก็บอกว่าเขาก็เคยเห็นเหมือนกัน
เคยเห็นลิงอยู่บนยอดเขาขยับตัวไปมาแล้วก็ตัวใหญ่มากค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วเห็นเห็นมาสองสามครั้งแล้วนะคะ

เมื่อเดือนที่แล้วน่าจะสักสองสามครั้งที่เห็นกันนะนะ
เพื่อที่จะได้พิสูจน์กันนะครับให้ หายคล่องใจ

เออมันจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณปิยชาติคงถิ่นครับ ผู้สื่อข่าวของเราไปเลยฮะ
ที่นี่คือเขาหน่อครับที่นครสวรรค์

ถ้าขับรถมาเนี่ยผนโยธินช่วงรอยต่อระหว่างนครสวรรค์กำแพงเพชรเนี่ย

เห็นชัดเจนทั้งลิงทั้งเขา เพราะลิงเยอะมากนะฮะแล้วเขาหน่อเนี่ยแม่จะบอกว่าเป็นรูปทรงยังไงดีอะ ค่ะ
มันก็อธิบายไม่ถูกนะเหมือนที่ท่านเห็นนะฮะลักษณะรูปทรงเขาแปลก
ใช่ไหมเป็นหินเนี่ยฮะมีต้นไม้ขึ้นแซมลักษณะแบบเนี้ยนะฮะแล้วใกล้ใกล้เขาหน่อเนี่ย
อยู่ติดกับเขาแก้วนะครับ ตรงนี้นะฮะใครขับรถผ่านไปผ่านมา อุ้ยวิวสวยใช่ละนะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของนครสวรรค์นะครับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ เราก็ปักหลักรอดูนะฮะเผื่อจะเจอพญาลิงกับเขาบ้าง ก็ไม่เจอฮะเจอแต่เนี้ยฮะลูกเด็กเล็กแดง นี่ฮะ แถวนี้ชาวบ้านบอกว่า ค่ะ อ่าตัวเล็กตัวน้อย
เคยปรากฏตัวให้เห็นนะชาวบ้านเขาบอกนะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่แบบเอ๊ะใช่ไม่ใช่อะไรยังไง
เคยเจอจริงนะครับคุณปิยชาติบอกนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าเคยเจอตั้งแต่สมัยที่ตอนนั้นนะครับ
มีพระรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อแนมอยู่วัดแถวเนี้ย
พระครูนิวาสธรรมโกศล ตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ท่านจะเรียกลิงลงมากินอาหารด้วยการใช้ระคังตีเป็นสัญญาณนะ
แล้วก็จะเห็นตัวของพญาลิงพญาวานอนเนี่ยปรากฏตัวออกมา
แต่พอหลวงพ่อแนมท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเจออีกเลยนะฮะ
พญาลิงพญาวานอนนี้ไม่เคยปรากฏออกมาอีกเลย

ก็เหมือนอย่างที่พี่เขาไปเห็นพอดีเขาก็ถ่ายรูปไว้ทัน

นี่ครับ ที่คุณปียชาติไปนั่งคุยด้วยนะฮะคุณตาสังเป็นชาวบ้านเขาหน่อนะครับ
คุณตาสังบอกว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยตาเคยเห็นเลยนะพญาลิงเนี่ย
เห็นที่ยอดเขาเหมือนกัน อืม
ตอนนั้นมีพระรูปหนึ่งมาจากอายุทยามาเลี้ยงอาหารลิง
แล้วก็เอากล้องส่องทางไกลมาด้วยนะครับก็ส่องดูไป
เห็นลิงตัวใหญ่ตัวเกือบเท่าคนนะ คือไม่ใช่ตัวใหญ่ธรรมดานะฮะตัวใหญ่เท่าคนเลยนะครับ ค่ะ
พระรูปนั้นก็เรียกตาสังให้มาดูด้วยนะก็ส่องกล้องไปดูแล้วพระก็บอกว่านี่แหละพญาลิง
ตาบอกตาเห็นครั้งเดียว แล้วไม่เคยเห็นอีกเลยยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อกัน
ว่าบนเขาหน่อเนี่ยต้องมีพญาลิงแต่พญาลิงเขาไม่ลงมาข้างล่าง
เพราะว่ามีบริวารเนี่ยจะคอยหาอาหารเอาอาหารไปให้
นี่แหละพญาลิงท่านว่างั้นนั่นก็เห็นทีเดียวแค่นั้นนะอยู่นี่
มันก็ใหญ่มากนะครับมันขนาดอยู่ยอดลิฟต์เกิดตัวเกือบเท่าคน
เขาถึงได้เรียกว่าพญาลิงอะ คือปกติจะเห็นบ่อยไหม ไม่เห็นก็เห็นทีเดียวเท่านั้นอะ
คุณปียชาติไปคุยกับจ้าวาดวัดเขาหน่อนะฮะในพื้นที่เลย
นะครับท่านผู้ชมครับพระครูนิเวศ คีรีรักษ์นะครับท่านเจ้าวาด
วัดเขาหน่อนะครับ คือพระครูท่านบอกว่า ส่วนตัวท่านเองเนี่ยท่านไม่เคยเห็นนะพญาลิงนะ แต่เมื่อสักสิบปีก่อนเนี่ยท่านได้ยินเสียงลิงแบบร้องเสียงดังกังวานมากมาจากยอดเขาหน่อ คือฟังเสียงแล้วมันไม่ใช่ลิงทั่วไป ต้องเป็นลิงที่แบบตัวใหญ่มากๆนะฮะ คือืม อพอเวลาที่ลิงตัวนี้ร้องนะครับลิงทุกตัวที่อยู่ข้างล่างนะฮะ วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยจะวิ่งกลับขึ้นไปบนเขาหมดเลย นะไม่เหลือ อืม
ตัวฮะขึ้นไปแบบนั้นเลยนะฮะสร้างความประหลาดใจให้กับพระแล้วก็
ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดมาก
ลองปุ๊กปุ๊กลองปุ๊กอะ ปุ๊กแล้วลิงก็หายไปหมดเลย ดังแรงดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กดังแรง
แล้วก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่อยู่อะค่ะ
นายอินทัศน์คนที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้นี่ครับเขาก็เลยทำท่าให้ดูซะเลย
ว่าผมถ่ายจากจุดไหนยังไงมุมไหนอะไรอย่างนี้นะ อ่า
นี่นะคะเขาบอกว่าเขานั่งถ่ายตรงนี้อ๋ออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อืมแล้วก็เห็นลิงตัวใหญ่เลย ตัวเกือบเท่าคนนะคะครับ
คือเขาบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคม
ก็มีชาวบ้านเห็นลิงตัวใหญ่อยู่บนยอดเขาหน่อนะคะ
แต่เขาถ่ายรูปเอาไว้ไม่ทันแต่คุณพี่อินทัศน์เนี่ยถ่ายทันพอดี
ยืนยันว่าตรงนั้นเนี่ยคนขึ้นไปไม่ได้
เพราะหลายคนถามว่าเอ๊ะหรือเป็นคนหรืออะไร
เขาบอกคนขึ้นไปถึงจุดตรงนั้นไม่ได้นะคะ
ด้วยความชันความอะไรของภูเขาอะค่ะ
แต่ดูแล้วก็ปีนยากนะไม่ใช่ปีนง่ายนะ

แล้วมองขึ้นไปมันก็ไกลอะใช่ไหม ไกลถ้าเห็นตัวใหญ่ขนาดนั้นคือหมายความว่า
ต้องใหญ่ใหญ่ใช้ได้เลย เนี่ยถ้าเป็นลิงตัวเล็กอยู่แถวนี้เรามองไปบน

ก็จะมีถนนขั้นกลางมีถ้ำเยอะ
ก็จะมีฝูงค้างคาวอะค่ะเวลาเย็นพบค่ำอย่างนี้
นี่คือเขาแก้วนะฮะ จะคนละทรงกับเขาหน่อย ใช่

อ๋อ โอ้ยเขาบอกว่ามีเป็นแบบเป็นล้านตัวชาวบ้านแถวนั้นบอกอะคือมีหลายถ้ำไงก็เป็นฝูงค้างคาวอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะบอกภาพสวยวิวดีในถ้ำแบบนี้

ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะบอกว่าภูเขาสองลูกนี้ลิงเยอะจริง
ครับชาวบ้านบอกว่าเป็นแสนตัวนี่นี่ค้างคาวอืมฝูงแบบนี้
เป็นระเบียบมากเลย สวยค่ะเออคือชาวบ้านบอกว่าลิงมีเป็นแสนตัว
มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องเหมือนกับมีจ่าฝูงไง อ่าใช่ใช่
จ่าฝูงของลิงแล้วจ่าฝูงก็จะต้องตัวใหญ่ก็เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้ว
ก็ที่ลบบุรียังมีจ่าฝูงใช่ไหม ที่เราเคยไปอะติยังไป เจอจ่าผง ถูก ค่ะ
ต้องมีหัวหน้าต้องมีหัวหน้าเขาก็เลยเชื่อว่าก็จะต้องมีจ่าฝูง
หรือเขาเรียกว่าพญาลิงเนี่ยค่ะ คอยดูแลดูแลลิงตัวอื่นอื่นเหมือนกับครับ
เป็นเจ้าของพื้นที่ดูแลพื้นที่อะไรแบบนี้
แล้วนักท่องเที่ยวเขาก็เห็นบ่อยไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นลิงตัวใหญ่อะนะ
แต่ที่เขาฮือฮาก็คือตามคำบอกเล่าของชาวบ้านคือ
ไม่ได้ใหญ่ธรรมดาตัวเท่าคนไงใช่ไหม
มันจะมีจริงหรือเปล่าไงตัวใหญ่ขนาดคนขนาดนั้นเลยอะใช่ไหม
ถ้าเราเจอเราทำยังไงตัวลิงตัวใหญ่เท่าคน
ก็ถ่ายรูปไว้เหมือนกันแล้วก็โพสต์โซเชียลเหมือนกัน

ต้องถ่ายรูปสิเจออะไรแปลกอย่างนี้
นี่นะฮะแต่ถ้าเป็นช่วงธรรมดาจะไม่มียอดแหลมเงาดำตรงนี้ไงใช่ไหม
นี่แหละ ตัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนเราถึงถ่ายจากข้างล่างไป ค่ะ
แล้วถึงเห็นเขาได้แบบเป็นเงาตัวขนาดนี้ใช่ไหม
ใครเคยเจอหรือว่าต่อไปใครเจอก็ถ่ายภาพมาฝากกันด้วย
เพราะภาพนี้คนแชร์กันเยอะวันนี้ ค่ะ ครับ